คลิปที่หน้าการไฟฟ้าที่ผมเกริ่นเอาไว้บอกว่ามีเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยตามเรือขนทรายอยู่แล้วมันมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างดูนะดูไปด้วยกัน
แรกเริ่มคลิปนี้เกิดจากนะฮะที่คุณชายอนันทวีปชยางกูลณอยุธยา ไฮโซและนักธุรกิจชื่อดังเพื่อนสนิทในกลุ่มคุณอ้ำพัชราภา
ออกมาเปิดเผยผ่านอินสตาแกรมบอกว่า พิกัดจุดสำคัญที่สุดอีกจุดที่เรียกได้ว่าเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยไขปริศนานี้
คือกล้องวงจรปิดของกฟผ.ซึ่งจุดนี้ยังไม่มีสื่อมวลชนได้ภาพไปจึงเป็นที่มาของข่าวลือว่าคลิปโดนลบ ค่ะ
ซึ่งคุณชายนะฮะ คุณชายเนี่ยบอกว่าสองวันที่ผ่านมานี้คุณชายกับเพื่อนไปตามหามาจนได้คำตอบชัดเจน
ยืนยันว่าคลิปนี้ถูกส่งมอบให้สองหน่วยงานคือกองปราบปรามและกรมเจ้าท่าเรียบร้อยครับ
และระบุพิกัดที่คุณแตงโมตกน้ำอยู่บริเวณ อยู่บริเวณ เวิ้งน้ำหน้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผบางกรวยครับ บริเวณไหนคะ อันนี้
ขณะนั้นมีคนในทวิตเตอร์ฮะนะฮะแชร์ภาพนิ่งจากกล้องวงจรปิดสองภาพ
ที่ระบุช่วงเวลาเอาไว้สอง ช่วง อันนี้ไง
นี่ฮะ สี่ทุ่มสามสิบเก้านาทีคือด้านล่างนะ เรือหยุด ครับ
ทุ่มสี่สิบนาที นาทีเดียวถัดไปเรือกลับหัว
ทั้งสองภาพนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์วันเกิดเหตุครับ
โดยภาพที่เห็นนั้นนะครับเป็นภาพที่แคปมาจากคลิป
จากกล้องวงจรปิดซึ่งนักข่าวจากสำนักข่าวหนึ่งนำมาเผยแพร่
ลงในทวิตเตอร์อ้างอิงจากภาพระบุว่า
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจากหน้ากฟผครับ
คลิปแรกเป็นช่วงเหตุการณ์ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที
พักเรือหันหัวเลี้ยวกลับคล้ายวนหาอะไรบางอย่าง มาแล้วฮะ นี่ครับเรือเรือที่อยู่ขวามืออืดๆนั่นเรือขนทรายนะ อ๋อ นี่นี่ ค่ะ
แล้วก็ในวงกลมสีแดงนั่นเรือสปีดโบ๊ทนะ ครับ
จึงเชื่อว่ามีการวนกลับไปหาคุณแตงโมที่ตกน้ำไปแล้วครับ
ซึ่งตรงกับคำให้การของคนบนเรือบรรทุกทราย
ที่ให้การว่าเห็นคนตกน้ำครับคุณผู้ชม
เห็นคนตกน้ำในช่วงที่เรือนั้นสวนกันครับ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งนะฮะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปเมื่อสักครู่
ระบุเวลาสี่ทุ่มสามสิบเก้านาทีดูนะ
จะเห็นเรือสปีดโบ๊ทขับตามเรือทรายเรือทรายข้างหน้านะ
แล้วเขาหยุดฮะ หยุดนะ หยุดยังหยุด ยัง หยุดแล้ว อ้าวหยุดไปแล้วหยุดไปแล้วฮะ หยุด แล้วหยุดแล้ว
หยุดแล้วแล้วคราวนี้เป็นไปได้หรือเปล่าว่ามีอะไรตกน้ำ

จะรู้ตัววนครับ
แต่เราสังเกตนะฮะก่อนผมมาอ่านข่าว
ผมทำการบ้านกับทีมบกทีมโปรดิวเซอร์ข้างบน
วนไม่ถึงจุดที่เราสังเกตเห็นว่ามีอะไรสักอย่างตกน้ำ

คือคนบนเรืออาจจะไม่รู้ว่าตกตรงไหนไง อ่า ค่ะ
ถ้าไม่รู้ว่าตกตรงไหนนี่
เพราะอาจจะไม่มีใครเห็นหรือเปล่า

หลายอย่างเลยทั้งจุดตกน้ำเวลาตกน้ำ
สรุปแล้วที่เราอ่านข่าวกันเนี่ย
คือ คือสรุปแล้วยังไม่ทราบ
พิกัดจริงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องรอคลิปจากกฟภนะคะ
จะเป็นคลิปที่ชัดเจนมากกล้องวงจรปิดคุณภาพสูงมาก
คือถ้าสมมุติว่าทางตำรวจไม่อยากให้สังคมสับสนนะ
คุณต้องออกมารีบบอกว่าวันนี้ไอ้ที่เขาเสนอข่าวกันแล้วเนี่ยคืออะไร

คลิปต่างรีบเอามาเปิดเผยกับสาธารณชนเลย
อย่าให้ชาวเน็ตต้องไปขุดหากันเองเลย
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็เกิดการสื่อสารผิดพลาดกันอีก